คุณผู้ชมครับพักเพื่อไทยพักภูมิใจไทย
ได้เสียงเพิ่มในการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว
เพราะว่าวันนี้ที่อาคารรัฐสภาในช่วงเที่ยงนะครับ
ได้มีการแถลงข่าวร่วมกับอีกหกพักการเมือง
ที่จะมาร่วมรัฐบาลนี่ครับคือบรรยากาศณเวลานั้น

ประกาศวาระประเทศจัดตั้งรัฐบาลสลายขั้วการเมืองครับ

พักประชาชาติชาติพัฒนากล้า
เพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทย
พรรคพลังสังคมใหม่และพักท้องที่ไทย
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
ก็บอกว่าพักเพื่อไทยกับทุกพักที่เข้าร่วม
คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์
จะสลายคั่วทางการเมืองแล้วก็จะเดินหน้าขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย
ทั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจากหลายพรรคการเมือง
และเสียงสนับสนุนสำคัญจากวุฒิสภา
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
จะบริหารประเทศจะเร่งแก้ปัญหาให้กับประชาชนโดยเร็วนะครับ
โดยประวิงเวลาออกไปมันจะยิ่งทำให้ประเทศเสียหายครับ
ยืนยันว่าการทำงานจะทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์โดยเฉพาะ
สถานการณ์การเมืองที่มีความพิเศษท่ามกลางวิกฤตรัฐธรรมนูล
วิกฤตเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของประชาชน
วิกฤตความขัดแย้งในสังคมที่แบ่งฝ่ายแบ่งคั่วกัน

การที่จะแก้วิกฤตครั้งนี้ต้องสลายคั่วทางการเมือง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

สูงสุดของพี่น้องประชาชนครับ ครับคุณผู้ชมครับมาดูเสียงกันหน่อยฮะคุณผู้ชม

อีกสิบเสียงก็จะได้เป็น
แล้วส่วนตรงกลางนี่คือ
ยังไม่ได้ทาบทามยังไม่ได้คุย

มีพลังประชารัฐรวมรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์นะครับที่
ที่มีข่าวกันอยู่ส่วนฝ่ายค้าน คือถ้าแน่นอนแล้วตอนนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก เสียงนะ

ก็คือน่าจะอยู่ตรงนี้นะเวลานี้ครับคุณผู้ชมครับ
สร้างไทยเขาก็แถลงจุดยืนไปแล้วด้วยนะคะ
ก็ต้องดูว่ากราฟิกที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้
ตรงกลาง ตรงกลางตรงนั้นจะมีพักไหนที่มาเติม
เพราะว่าถ้าดูจากตัวเลขของเสียงแล้ว
ก็ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะคะต้องรอดูต่อไปค่ะ